มีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะช่วงสายสายวันนี้สักประมาณสิบโมงนะคะ
เขาบอกว่าชายตาบอดคนนี้อยู่กับแฟนสาวแฟนสาวก็ตาบอดเหมือนกัน
แล้วก็ปกติทั้งคู่ก็จะออกไปเหมือนกับเล่นดนตรีเปิดหมวกอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้าที่ผู้ชายคนนี้จะตกลงมาจากชั้นเจ็ดเนี่ยนะ
ทะเลาะกับภรรยาคนที่พักอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเสียงดังแล้วภรรยาก็ออกไปจากห้องพักแล้วก็หายไปหลายวัน
คาดว่าน่าจะน้อยใจภรรยามีปัญหากับแฟนอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ดจนเสียชีวิต
ตอนที่ตกลงมาเนี่ยคนแถวนั้นเขานึกว่าคนล้ม
ก็วิ่งไปดูอ้าวไม่ใช่คนล้มนี่คนตกลงมาจากอาคารนะคะ
ตำรวจนครบานโชคชัยพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และกู้ภัยมูลนิธิร่มกระตันยูไปตรวจสอบนะคะ
มีผู้เสียชีวิตตกลงมาจากอพาร์ทเมนต์ในซอยลาดพร้าววังหินกรุงเทพ

ผู้ชายคนนี้ก็นอนเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถด้านหน้า
ใส่เสื้อแขนกุดสีดำกางเกงขาสั้นสีชมพูไม่ใส่รองเท้า
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เราส่งคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
อพาร์ทเมนต์นี้อยู่ในซอยลาดพร้าววังหินสี่สิบเจ็ดแยกหก
เป็นอพาร์ทเมนต์สูงเจ็ดชั้นจุดที่ผู้เสียชีวิตตกลงมา
ชาวบ้านก็ช่วยกันเอาน้ำไปล้างเลือด
จากการสอบถามนางสายพินดิงซิงตุง
เขาก็บอกว่าตั้งแต่ที่นายสมานกับแฟนสาวมาอยู่ที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้
ก็เห็นว่าทั้งคู่คบหากันดีรักกันดีแต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นผู้พิการทางสายตานะคะ
นายสมานผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีดวงตาที่มองเห็นได้มากกว่าแฟนสาวหน่อยนึง
ทุกทุกวันทั้งคู่ก็จะออกไปเล่นดนตรีเปิดหมวกตามสถานที่ต่างต่างอืม
ช่วงเช้าเนี่ยค่ะตัวเธอนั่งอยู่ข้างอพาร์ทเมนต์
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบอกว่าเนี่ยมีคนหกล้ม
เธอก็เอ๊ะคงไม่เป็นอะไรมากแค่คนล้ม
แต่คนงานก่อสร้างแถวนั้นตะโกนมาบอกอีกทีว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนล้ม
แต่เป็นคนตกตึกเธอก็เลยรีบวิ่งไปดูปรากฏว่าอ้าวคนที่ตกตึกลงมาคือนายสมาน
ชายพิการทางสายตาเนี่ยค่ะเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัย
ตอนนั้นเนี่ยนางสายพินคนนี้บอกว่าไม่รู้นะว่านายสมานตกลงมาได้ยังไง
แต่มีชาวบ้านไปถามแฟนของนายสมานเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
เพราะว่าแฟนของนายสมานหายออกไปจากห้องประมาณเจ็ดวัน
แล้วก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีปากเสียงทะเลาะกันนายสมานคิดว่าแฟนสาวกลับไปอยู่กับแฟนเก่า
ก็เลยเครียดซื้อเบียร์มาดื่มจนตอนเช้าแฟนนายสมานกลับมาที่ห้องแล้วก็มีญาติมาส่ง
แต่สุดท้ายไม่รู้ยังไงนายสมานตกลงมาจากชั้นเจ็ดอะค่ะ
ที่ได้ข่าวมาก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเขา ว่าเหมือนกับว่าแฟนเขาแบบแฟนเก่าเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้เขาก็เลยไปหากันแต่ว่าพี่ก็ถามว่าเออเขาไปอยู่ด้วยกันไหมแต่ญาติเขาที่เป็นพี่น้องกันบอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พี่น้องคนนี้เขาบอกว่าไปอยู่กับพี่น้องไม่ได้ไปอยู่กับแฟนเก่าอะไรประมาณนี้
แต่อยู่ก็คือไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเขาจะเป็นอย่างนี้กระโดดลงมา
คุณตินักข่าวของเราก็ไปคุยกับคนแถวนั้นอีกคนนะคะชื่อว่านางปฐุมทิพย์ติรักษา ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาก็เห็นทั้งคู่รักกันดีอะค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันก็จะเห็นว่าเดินจูงมือกันไปออกทำงานนะไปเล่นดนตรีเปิดหมวกอะค่ะ
แต่ว่าไม่นานมานี้มีคนบอกว่าได้ยินเสียงนายสมานผู้ตายเนี่ยทะเลาะกับแฟนสาว
แล้วก็แฟนสาวของนายสมานก็หายไปจากห้องหลายวัน
คาดว่านายสมานอาจจะคิดมากแล้วก็กระโดดลงมาจากอาคารนี้นะคะ
ปกติพี่ก็จะเห็นแกน่ารักเนอะสองคนอะ
ก็จะออกไปพอบ่ายอย่างนี้แกจะเรียกแท็กซี่มา
แกก็จะเอาตู้ลำโพงแกแล้วก็สองคนก็ไปกัน
มันก็ไปเปิดหมวกร้องเพลงอะไรอย่างนี้
พี่ว่าไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะ
ว่าแบบน้องผู้หญิงเขาเคยมีแฟนเก่า
แล้วแฟนเขาอาจจะคืนดีกันหรืออะไรอย่างนี้นะ
พี่ก็ไม่รู้เพราะว่ามีลูกด้วยกันกับฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าอย่างนี้เนอะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสนโชคชัย
ก็ไปตรวจสอบบนห้องพักของนายสมาน

ซึ่งก็เป็นญาติของฝั่งแฟนสาวอะนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงจริงค่ะ
แฟนสาวเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าให้คนทางบ้านมารับหน่อย
คนทางบ้านก็ขับรถมาจากจันทบุรีเลยนะคะ
มารับแฟนสาวของนายสมานกลับไปอยู่ด้วย
กลับไปอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน
แต่สุดท้ายก็พาแฟนสาวของนายสมานกลับมาส่งที่ห้องพักนะคะ
พอมาถึงญาติก็บอกว่าก็เห็นทั้งคู่นอนกอดกันดี
ที่แฟนสาวของนายสมานจะบอกว่า
นายสมานตัวร้อนนะไปหาหมอไหม
จู่นายสมานก็ลุกขึ้นจากที่นอน
วิ่งไปที่ระเบียงแล้วก็กระโดดลงไปเลยอะค่ะ
ตอนที่โดดนี่มีใครเห็น หนูเห็นค่ะ หนูว่านอนเล่นอยู่บนนี้ พอมาถึงปุ๊บเขากอดแอมอยู่ตรงนั้นอะตรงที่พี่วิ่ง ใช่ แต่หนูตัวหนูวิ่งเข้ามาเขาก็เหมือนแอมเขาบอกต้าตาตัวร้อนนะ ไปหาหมอก่อนไหมลุกขึ้นมาไปหาหมอลุกขึ้นมาคุยกัน อ๋อแฟนก็อยู่ด้วย แฟนเขานะ
จังหวะที่เขาลุกได้อะพี่ลุกปุ๊บเขาวิ่งไปนี่เลย
วิ่งไปแล้วก็กระโดด
เนี่ยค่ะก็จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ด
ปมเหตุก็คือน่าจะมีปัญหากับภรรยาเนี่ยนะคะ
แต่พนักงานสอบสวนก็ต้องเรียกภรรยาของผู้ตาย

แล้วก็รอผลตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ เพราะว่ามีญาติกับภรรยาที่อยู่ในห้องด้วย

ญาติก็เป็นคนให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ